สำหรับประเด็นที่เป็นประเด็นสังคมแล้วก็เป็นเหตุฆาตกรรมกันด้วยนะคะ
คือยิงกันตายคาบันลังศาล
ในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดจันทบุรี

ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในศาลที่ถูกนำมาเผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะ
คลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
ตำรวจประจำศาลเนี่ยนะคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจประจำศาลยื่นปืนให้กับ เสมียนทนายฝ่ายโจทย์
ก็มีการตั้งคำถามกันนะคะเพราะว่านายธนกรใช้ปืนกระบอกนี้แหละค่ะ
ไปปลิดชีพพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์นะคะจนท่านเนี่ยเสียชีวิต
ก็มีการตั้งคำถามว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะคะสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ประเด็นนี้แล้วเบื้องต้นรายงานข่าวแบบนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกขจรบรรจงตำรวจประจำศาลจังหวัดจันทบุรี
คนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะได้ให้การประกอบในสำนวนบอกว่า
หลังทราบว่ามีเหตุยิงกันก็เลยนำอาวุธปืนประจำกายเข้ามาในศาล
หลังจากนั้นก็ถูกนายธนกร ผู้ต้องหาเนี่ย
นายธนกรตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วนะคะ
สารให้ประกันตัวไปนะคะก่อนที่จะถูกนายธนกรแย่งปืน
เขาใช้คำว่าแย่งปืนนะแย่งปืนไปก่อเหตุค่ะ
แต่ว่าพลตำรวจโทมนตรีผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่า
ก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะมีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อได้จริงแล้วคาดว่าไม่นาน
บค่ะ แต่ว่าให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ คุยบอกว่านายธนากรที่ระบุว่าไปแย่งปืนตำรวจศาลเนี่ยนะคะ เป็นทนายฝึกหัดของนายวิจัยสุขรมทนายความที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วย
มาฝึกงานระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่สำนักงานทนายของนายบัญชา
ซึ่งไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วย
แต่ว่ายืนยันว่านายธนกรไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดของนายบัญชา
เป็นทนายฝึกหัดอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้

และสิ่งที่ทำก็เป็นลักษณะของการที่บอดี้การ์ดจะต้องปกป้องนาย
แต่ว่าไม่ใช่เป็นทนายฝึกหัด
เป็นเพียงแค่การป้องกันตัวในขณะที่ตำรวจ
ซึ่งยืนอยู่ในภาพน่ะไม่มีความพร้อม
หากนายธนากรไม่ยิงเขาให้เหตุผลแบบนี้นะ
ถ้านายธนากรไม่ยิงน่าจะมีคนเจ็บมากกว่านี้
หลังจากการยิงก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
เดินทางกลับโรงแรมตามปกติ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์ค่ะ
มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าเขาเหมือนแบบใช้ปืนเป็น ไอ้เรื่องปืนเป็นอะมันไม่แน่ใจแต่ว่าเขาอะไม่ใช่บอดี้การ์ด คือเขาเป็นนักศึกษาจบนิติศาสตร์มา

ถ้าเขาไม่ยิงก็อาจจะมีคนตายเพิ่มมากกว่านี้
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
นายธนากรเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดให้กับนายบัญชาเนี่ย
เป็นทนายแล้วก็เป็นโจทย์ด้วยนะคะหรือเปล่า
เพราะไปตรวจสอบในสารระบบทนายความของประเทศไทย

แล้วคนที่จะว่าความได้ต้องมีตัวว่าความ
ต้องมีการสอบปรากฏว่าไม่มีชื่อของนายธนากร

เอ๊ะทำไมถึงเข้าไปในศาลได้

เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่สำนักงานทนายความของนายบัญชานะคะ
บอกเราต่อบอกว่ารู้สึกเสียใจ
เพราะตัวเองทำงานกับทนายบัญชามากว่าสิบปี
ทนายบัญชาเป็นคนจิตใจดีไม่เคยหาเรื่องใคร
เวลาคุยงานสั่งงานจะใช้ถ้อยคำสุภาพ
กับลูกน้องทุกครั้งไม่เคยดุไม่เคยด่า
มีแต่สอนงานซึ่งขณะนี้ครอบครัวของทนายบัญชาอยู่ระหว่างการทำใจ
รวมถึงยังต้องรอดูอาการของภรรยาของทนายบัญชาด้วย
ก็คือนางสุภาพรนะคะ
แล้วตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลยืนยันว่ายังมีข้อมูลอีกหลายส่วน
เพราะฉะนั้นขอได้ไหมขอสังคมอย่าฟังความข้างเดียว
เพราะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ออกมาพูดค่อนข้างเยอะ
ก็คืออดีตภรรยาของผู้การทารินนะ
เรื่องนี้ก็มีหลายข้อมูลทั้งเป็นเรื่องของการที่สาเหตุมันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวสรุปสุดท้ายแล้วนะคะต้องรอตำรวจแล้วกันนะคะคดีนี้นะคะ